คุณผู้ชมครับไปดูตรุษจีนที่พิจิตรนะครับ
เมื่อคืนนี้มีการจัดฉายหนังสามเรื่องนะฮะ
ให้กับบรรพบรุษของคนไทยเชื้อสายจีน
ที่บริเวณพื้นที่สู่ศาลนะครับ
ซึ่งก็มีหลุมศพอยู่สามร้อยหลุมนะครับ
เดี๋ยวท่านไปดูนะฮะบางส่วนของการฉายหนังเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่พื้นที่สุสานมูลนิธิพิจิตรสามัคคีสถานสงเคราะห์หมู่เจ็ด
ตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ
ทาง มูลนิธินะครับแล้วก็คณะกรรมการนะฮะ
เขาก็จัดฉายหนังให้กับบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนได้ดู
เนื่องในวันชิวอิกของเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ตอนเช้าก็มีพิธีเส้นไหว้ก่อนนะฮะ
เพื่อขอเข้ามาก่อนจะใช้หนังในตอนค่ำนะครับ
ก็ฉายแบบนี้มาทุกปีฮะปีละสามเรื่องนะครับ
ก็ทำมาห้าสิบเอ็ดปีแล้วปีนี้ปีที่ห้าสิบเอ็ด
สุสานมีหลุมศพของบรรพบรุษอยู่กว่าสามร้อยหลุมนะครับ
นี้หนังเรื่องแรกนะคุณภาคภูมิที่เขาฉายเนี่ย
ก็คือหนังป่วงเซียงนี่เป็นหนังเกี่ยวกับไหว้เจ้านะคะ
แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องตะเคียนเป็นหนังผีค่ะ ครับ
ส่วนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมีครบทุกรสจริง
เป็นหนังเรื่องโปรงลางสดิ้งลำซิ่งใส่หน้า
อันนี้ก็เป็นหนังแบบแนวตลกหน่อยก็สามเรื่องสามรสเลยนะคะ ครับ
นี่ค่ะคนที่นั่งดูในสู่สารรอบข้างนี่เงียบกันหมดเลยค่ะ
ประมาณนักสามสิบคนที่มาดูแล้วบางคนนะคุณภาคภูมิดูหนังไปด้วย ในคอเนี่ยก็ห้อยพระเครื่องกำพระเครื่องไปด้วยดู
ไปแบบนี้ค่ะ นี่ฮะ แต่เขาก็มาเพื่อญาติผู้ใหญ่ของเขาที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ